ไปทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเด็ดปลอบใจกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ร้านนี้เนี่ยเด็ดมากเลยเขาบอกว่าเด็ดขนาดที่ว่า

ด้วยการพาไปทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเด็ด
กับร้านเฮียบิ๊กห้าหม้อ

ซ่บปากจูโอ้โหเกี้ยวใหญ่
เราไปถามเจ้าของร้านดีกว่าครับ
ว่าที่มาที่ไปของร้านเนี่ยมาอย่างไร
พอดีเรามีหม้อปรุงอยู่ห้าใบนะครับผม
เราก็เลยตั้งชื่อว่าร้าน

คือเราเคยทานเกี้ยวบางที่แล้วแบบ

เราก็เลยอยากให้ลูกค้าได้กินไส้ที่แบบ

ชิ้นหนึ่งก็แบบไส้แน่นๆไปเลยอย่างเงี้ยครับผม

ต้องลองชิมดูครับว่ามันแตกต่างกันคือยังไงครับผม
โอ้โห เรียกได้ว่ามีหลากหลายเมนูให้เลือกทานทีเดียวล่ะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเกี้ยวทอดต้มยำแห้งและน้ำ
เกี้ยวลวกต้มยำแห้งและน้ำ

ทานคู่กับข้าวสวยร้อนก็แซ่บไม่แพ้ใครเลยล่ะครับ
แถมเลือกระดับความเผ็ดได้อีกด้วย
เผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมาก
และที่สำคัญไม่ต้องรอนาน
เพราะเขาปรุงพร้อมกันทีเดียวถึงห้าหม้อ
ชอบแบบไหนก็ไปทานกันได้เลยครับที่ร้าน
พิกัดร้านอยู่ตรงไหนครับเฮีย

เราอยู่ปากซอยปรีดีพนมยงค์ สิบสาม นะครับ
อยู่คลองตันนะครับสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม
ร้านเราเปิด สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายสามรอบนึงนะครับ
แล้วก็ตอนเย็นหกโมงถึงสองทุ่มนะครับผม

แต่ถ้ามีวันปิดเราก็จะโพสต์ในเฟซบุ๊คของร้านครับผม